คุณผู้ชมคะพาไปดูเรื่องนี้ค่ะ

งูจงอางถ้าเกิดว่ามันไปปรากฏตัวที่ปากใต้เรียกว่า
บองหลาบองหลาค่ะคุณผู้ชมถูกต้องนะคะ
ปรากฏว่ามันไปปรากฏตัวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแม่ครัวเขาเข้าไปในครัวนะคะ
กำลังจะไปเตรียมอาหารแล้วสิ่งที่เจอคือ

คอมันตัวใหญ่มากคุณค่ะความยาวสี่เมตรน้ำหนักสักประมาณยี่สิบกิโลกรัม

ตัวใหญ่เคืองแบบนี้ค่ะโอ๊ยใครเห็นก็ต้องตกใจนะคะ
งูเนี่ยมันไปมุดอยู่ใต้ชั้นวางของภายในห้องครัว
ร้านอาหารจุดเกิดเหตุเนี่ยแต่เขาไม่ได้บอกเรื่องของเลขที่ร้านมานะคะ
ในอำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
แน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เนี่ยค่ะ
บ่วงไปคล้องคอมันแบบนี้เนี่ยเพราะว่ามันดิ้นสู้ฟัดตัวมันใหญ่มันแรงเยอะมาก
ใช้เวลาร่วมเกือบชั่วโมงนะคะกว่าจะจับมันมาได้เนี่ยค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกคนโล่งอกโล่งใจนะคะ
คุณพระช่วยคราวนี้ค่ะจับมันออกไปได้นะคะ
สุดท้ายก็ทุกคนโล่งใจเราก็โล่งใจ

แค่รู้ว่าความยาวสี่เมตรน้ำหนักประมาณยี่สิบกิโลกรัม
วันนี้วันที่ยี่สิบสองนะอีกประมาณแปดวัน